เป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์นี้เรียนรู้เรื่องราวของเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าแก่ หกสิบ ปี ต่อด้วยเมนูบะหมี่ฮ่องกงสูตรต้นตำรับแท้ที่ร้านก๊กฟาหยวน และปิดท้ายด้วยทาเลียเตเล่ดิซานมิเนโตเมนูพาสต้าต้นตำรับจากเมืองทัสคานีประเทศอิตาลีในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคม
เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวี